คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องหลอนที่มรยอง
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเสียชีวิตในรถกระบาดของเขา
ซึ่งจอดอยู่หน้าหอพักมาแล้วห้าวัน
กว่าจะมีคนไปเห็นห้าวัน
กู้ภัยไปเจอพยายามจะเปิดรถ
ไปเจอว่ากุญแจรถนั้นอยู่ในคอของผู้ตาย
แต่จังหวะที่เปิดรถจู่มีเสียงเพลงดังขึ้น
ประโยคที่ว่ากอดฉันให้นานได้ไหม
เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา
แล้วมันเกิดขึ้นสองครั้งหลอนมากไปดูครับ

เดี๋ยวมันเป็นเสียงเพลงจากรถคันอื่นเปล่า
รถคันนี้เลยฮะเพลงของคุณอ้วนวารุณี
สุนทรีสวัสดิ์ถ้าเกิดว่าในยุคก่อนคงจำได้

กอดฉัน พอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ หลอนไหม มันหลอนไหมมันหลอนนะแล้วประโยคนี้ สิบห้าวินาที
อดฉันให้นานได้ไหมเป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา

กู้ภัยเขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดประตูรถ
เพื่อระบายกลิ่นของศพของผู้เสียชีวิต ค่ะ
เขาว่าในรถนี้เขาตายมาแล้วห้าวัน
แล้วกำลังจะมีการตรวจสอบกำลังจะนำศพออกมา
รถย้ำนะว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเสียงรถกู้ภัยนะครับ
รถของผู้ตายไม่ได้มีการสตาร์ทเอาไว้แล้ว
กุญแจคล้องที่คอของผู้ตายอยู่
ตอนนี้ตอนนั้นพี่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์
พี่นึกว่าก็สตาร์ทรถไว้หรือเปล่า
ใช่ฮะรถกู้ภัยรถของผู้ตายเขาดับเครื่อง
แล้วจู่เนี่ยเพลงมันก็ดังขึ้นมาทุกคนเฮ้ย

พอตั้งสติได้กู้ภัยก็เลย
เอาไม้เนี่ยเอาไม้เนี่ย

เอาไม้เข้าไปกดปิดเครื่องเสียงก่อน

ไม่กล้าเอาตัวแทรกไปเพลงก็หยุดลง
แป๊บเดียวดังขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ

กอดฉันให้นานได้ไหมดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง

นี่พี่พยายามมองให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดนะ
กดเอาไอ้นี่เปล่าแบบเล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้

แน่นอนทุกคนก็เป็นถึงเรื่องของ
ความเชื่อเจ้าของรถอาจจะห่วงรถหรือเปล่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหอพักแถวมาตรพุทธที่มรยองครับ
ผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ในรถกระบะสีบอล

นายอิสระสะทองบนครับ

สภาพศพไม่ได้มีบาดแผลการถูกทำร้าย
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
แล้วคาดว่ามาจากโรคประจำตัวกำเริบ

แล้วก็เสียชีวิตในรถของตัวเอง

แล้วก็ส่งไปตรวจสอบชนะสูตรที่โรงพยาบาล

พี่ชายเนี่ยนะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม

หลังทราบข่าวก็เดินทางมารับศพที่

ตามดวงวิญญาณกันไปขณะที่
รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่มีการเคลื่อนย้ายออกจากหอพักไปแล้ว
แต่สาเหตุการตาย

ยังต้องรอการพิสูจน์อยู่นะครับ

ของเพลงที่ดังขึ้นมาสองรอบเองเนี่ย

มีทั้งเรื่องของเสียงแตรไหมก็มี

มันทำให้ระบบไฟของรถมันลัดวงจรมันเกิดขึ้น
แต่เหตุการณ์นี้รถไม่ได้ชน
รถมันจอดนิ่งสภาพปกติ

ไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้าหรือว่าระบบเครื่องเสียง

กุญแจมันก็คล้องที่คอของผู้ตาย
ก็ยังไม่รู้ว่าเสียงเพลงที่มันดังขึ้น

หรือจะเป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลาจากผู้ตายหรือเปล่า

อันนี้เป็นเรื่องชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นที่มรยองนะครับ